ทางด้านของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ทางด้านอธิบดีเองนะครับก็เตรียมประสานกับสถาบันโฆษบาลแห่งชาติ

ที่อยู่ในความดูแลของมูลที่เพื่อนช้าง
บอกว่าเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระ
ของทางมูลนิธิที่ทำงานหนักมาตลอด ยี่สิบห้า ปีนะครับ
นายธัญญาเนติธรรมกุลอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพัน
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ได้บอกถึงแนวทางการช่วยเหลือมูลที่เพื่อนช้าง
จากกรณีที่มีการเรียกร้องรัฐบาล
ให้เข้ามาช่วยสนับสนุนด้านงบประมาณของทางมูลนิธิ

ไม่สามารถที่จะแบกรับภาระค่าใช้จ่ายได้อีก

โดยขณะนี้กรมอุทยานแห่งชาติได้ประสานงาน
กับสถาบันโฆษบาลแห่งชาติองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้
เพื่อให้ความช่วยเหลือดูแลช้างบาดเจ็บ
อยู่ในความดูแลของมูลที่เพื่อนช้าง
เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในเบื้องต้น
ส่วนกรณีที่มูลที่เพื่อนช้างได้รับ
การบริจาคเงินและช่วยเหลือจากองค์กรต่างลดลง
เนื่องจากการที่ไม่สามารถนำไปลดหย่อนภาษี

ดังนั้นควรจะเร่งหาบรือหรือว่าประสานกับกรมสรรพากร

เพื่อเอื้อประโยชน์ในการหาเงินสนับสนุนช่วยเหลือช้างต่อไปในระยะยาวนะครับ
ทั้งนี้ที่ผ่านมาทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

ช้างป่าและก็ช้างบ้านมาโดยตลอด
ภายใต้การทำงานร่วมกับองค์กรทั้งภาครัฐและภาคเอกชน

ปัจจุบันมีการจัดตั้งกองทุนช่วยเหลืออาหารช้างป่าแห่งประเทศไทย

เชื่อว่าจะมีความพร้อม
ที่จะเข้ามาดำเนินการช่วยเหลือและประสานงาน
เพื่อให้มูลที่เพื่อนช้างยังเดินหน้าต่อไป
ต้องบอกว่าเดินหน้าต่อไปอย่างยั่งยืนด้วยนะ
เพราะว่าเงินก้อนตอนแรกที่นางสาวสุรายดาบอกว่า

ก็ต้องดูอีกว่าจัดสรรงบประมาณไปได้ถึงแค่ไหน